ทีนี้พาไปที่จังหวัดชัยนาธกันหน่อยนะคะ
ชาวจังหวัดชายนาฏบอกว่าแหมคัดกรองเข้มขนาดนี้
โควิดมันจะเล็ดลอดเข้ามาได้ยังไงเขามีวิธีการยังไงเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
สวัสดีครับ ตั้มพาเพลินวันนี้ พามาเดินตลาด ที่ชัยนาทครับ
ที่เขาจะขายสัปดาห์ละสองวัน เป็นตลาดเดียวในโลกมนุษย์ก็ว่าได้
คุณเชื่อไหม ทุกร้านค้านะผมใช้คำว่าทุกร้านค้า
มีเครื่อง มีเครื่องตรวจอุณหภูมิ ทุกร้านเลยครับ ร้านละหนึ่งตัว
โอ้โห ปกตินี่เวลาเราไปตลาดใช่ไหมก๊อฟ อืม
ปากทางเข้าตลาดเนี่ยจะมีไอ้เจ้าเครื่อง
สแกนเนี่ยตัวเดียวติดแล้วก็เข้าไปได้เลยถูกไหมคะ
แต่คราวนี้ที่ตลาดชัยนาธค่ะเขามีทุกร้านทุ่มทุนสร้างมากนะคะ
เพจนายตั้มพลาเพลินเขาบอกว่าเป็นที่เดียวในเมืองไทย
ที่มีเครื่องวัดอุณหภูมิทุกร้านไม่น่าจะมีที่ไหนเหมือนแบบนี้นะคะ
แบบนี้โควิดสิบเก้าจะเล็ดลอดเข้ามาได้ก็ให้มันรู้ไปนะคะ
ชัยนาฏบ้านฉันปลอดภัยสุดๆค่ะนะคุณผู้ชมนี่ตลาด